ตามข่าวรัฐกันต่อนะครับมาดูอุบัติเหตุกันก่อน
เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่
มีผู้หญิงคนหนึ่งคือขับรถเก๋ง
ย้อนสอนไปตามถนนวงแหวนรอบสองนะฮะกลางเมืองเชียงใหม่
แล้วคนที่ขับรถมาตามเส้นทางปกตินะครับมาเจอกันพอดี
กลายเป็นอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เหตุการณ์นี้
มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสามรายนะครับ
เวลาตีหนึ่งที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกันสามคัน

และยังเกิดไฟลุกไหม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
เป็นหญิงสองรายแล้วก็ชายอีกหนึ่งราย
พลเมืองดีก็รีบช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ
และกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดไฟลุกไหม้รถยนต์ทะเบียน
ขอไข่ขอไข่ออ่างสี่สามศูนย์ห้าเชียงใหม่

นำรถน้ำดับเพลิงเข้าฉีดน้ำดับ
แต่รถถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งคัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนวงแหวนรอบ๒

่งหน้าไปทางศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่
นางสาวรุ่งรัฐพงชมพูหนึ่งในผู้เสียหาย
ที่ขับรถเก๋งตามหลังมา
คือเธอขับรถมาตามปกตินะผู้หญิงคนนี้

ขับรถมาจากอุโมงทางลอดรวมโชค
ถึงที่เกิดเหตุมีรถเก๋งสีดำ
ที่มีหญิงสาวขับรถย้อนสอนมา
คาดว่าน่าจะขับออกมาจากซอยแล้วก็ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ
ก็เลยขับย้อนสอนมาแบบนี้
จนเป็นเหตุให้รถของผู้หญิงที่ขับย้อนสอนมา
พุ่งชนกับรถเก๋งของเธอ
แล้วก็พุ่งชนกับอีกคันหนึ่งจนเกิดไฟไหม้นะครับ
ตอนนี้ก็ยังเสียหลักมาเฉียวชนรถเก่งของเธอ
ที่ขับตามมาได้รับความเสียหายกันรวมทั้งสิ้นสามคัน
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนนะครับ
เมื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บชายหญิงออกมาจากรถได้
เกิดไฟลุกท่วมไหม้ทันที
และมีคราบน้ำมันรั่วบริเวณผิวการจราจร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดถนน

ขณะที่ตำรวจสพแม่ปิงเชียงใหม่เนี่ยนะครับ

ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ